เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ห้องศรเป็นเหตุไฟไหม้นะคะ
เป็นไฟไหม้ศูนย์พักพิงบ้านใหม่ในสอยตำบลปางหมูค่ะ
ตอนนี้เพลิงพักเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายไปห้าสิบหลังแล้ว
แล้วผู้ว่าของแม่ห้องศรเองก็เตรียมที่จะลงพื้นที่แล้วนะคะ
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจภูทรจังหวัดแม่ห้องศรได้รับแจ้งเหตุค่ะว่า
มีไฟไหม้บ้านภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราว
ผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านใหม่ในสอยหมู่สี่ตำบลปางหมูในอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
พอไปตรวจสอบบริเวณป๊อกที่ห้าภายในพื้นที่พักพิง
ซึ่งบ้านเรือนส่วนใหญ่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็มุงด้วยย่าคาหรือใบตองตึงนะคะ
ก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมดเลย
หลังเสียหายแค่บางส่วน
รวมแล้วเนี่ยไหม้ไป สี่สิบถึงห้าสิบ หลังคาเรือนด้วยกัน
เบื้องต้นไม่พบรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
แต่ก็ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ค่ะ
โดยตำรวจจะร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดแม่ห้องศร

เพื่อหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้
ขณะที่นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์
ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้ว
เพื่อไปตรวจสอบความเสียหายของเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะ